แต่ว่าตอนนี้เนี่ยนะคะข่าวเที่ยงไทยรัฐวันนี้เนี่ยเราไปเริ่มต้นกันที่
เหตุการณ์ยิงกันในร้านอาหารภายในตัวเมืองสงขลากันหน่อยนะคะ
เหตุการณ์นี้มีผู้ได้รับบาดเจ็บหนึ่งนาย
เป็นคนคุมเรือนจำจังหวัดสงขลาค่ะ
เกิดขึ้นเมื่อช่วงตีหนึ่งที่ผ่านมานะคะ
เป็นเหตุยิงกันในร้านอาหารชื่อดังในตัวเมืองสงขลา
ตั้งอยู่ที่ปากซอยเก้าถนนไซบุรีเขตเทศบาลนครสงขลา
หลังจากที่ตำรวจไปตรวจสอบในจุดที่เกิดเหตุ
ก็พบว่ามีคนเจ็บนะคะ
หนึ่ง คนก็คือนายอนุสักโลพิษอายุ สามสิบสอง ปี
ซึ่งเป็นผู้คุมเรือนจำที่จังหวัดสงขลา
ถูกยิงด้วยอาวุธปืนยังไม่ทราบชนิดค่ะ
เข้าที่น่องซ้ายหนึ่งนัดกระสุนทะลุนะคะ
จุดที่เกิดเหตุในร้านอาหารเป็นภายในห้องน้ำของร้าน
แล้วก็หน่วยกู้ชีพเขารูปช้างก็เข้าไปช่วยทำแผล
ก่อนที่จะนำตัวส่งโรงพยาบาลสงขลานะคะ
จากการสอบสวนก็ทราบว่าเกิดเหตุหลังจากที่ร้านเนี่ยปิดให้บริการแล้ว
แต่ก็ยังมีลูกค้าบางส่วนยังนั่งอยู่ในร้าน
แล้วนายอนุสักผู้บาดเจ็บเนี่ยนะคะได้ลุกเข้าไปห้องน้ำ

หลังจากที่มีคนเดินตามไปเนี่ยก็มีเสียงปืนดังขึ้นทั้งหมดสี่นัด
นายอนุสักผู้บาดเจ็บเนี่ยนะคะก็นอนร้องขอความช่วยเหลืออยู่ในห้องน้ำ
ซึ่งหลังจากเกิดเหตุการณ์นี้ขึ้น
เจ้าของร้านก็ยังไม่ได้ให้ข้อมูลอะไรเกี่ยวกับเบาะแสของคนร้าย
แล้วก็บอกแค่ว่าให้ดูภาพจากกล้องวงจรปิดอย่างเดียวนะคะ
รวมถึงนักข่าวก็ขอที่จะเข้าไปบันทึกภาพ
ทางเจ้าของร้านเองก็ปฏิเสธนะคะไม่ให้ผู้สื่อข่าวเข้าไปบันทึกภาพภายในร้าน
โดยหลังจากนี้ทางชุดสืบสวนสภ.เมืองสงขลาก็จะมีการเร่งสอบสวนพยานแวดล้อม
แล้วก็หาเบาะแสต่างของคนร้าย
แต่ว่าจากข้อมูลที่ได้รับเบื้องต้นเนี่ยนะคะก็ทราบว่าคนร้ายเป็นลูกค้าประจำที่มาทานอาหารที่ร้านแห่งนี้บ่อย
ส่วนสาเหตุก็คาดว่าน่าจะมีปัญหาเขม่นกันระหว่างทั้งสองฝ่าย
ซึ่งตำรวจก็จะมีการตรวจสอบสาเหตุที่แท้จริงต่อไปนะคะ